ไปพบกันกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาพร้อมกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
วิเคราะห์นะครับเรื่องของ ห้า อันดับความผิดพลาดของนักลงทุนหน้าใหม่ครับ
สวัสดีคุณก๊อฟและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็กลับมาติดตามข่าวสารในการลงทุนเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับพี่เนตตลาดหุ้นไทยแหมจนแล้วจนรอดก็ยังปิดเหนือพันแปดไม่ได้นะ มันลุ้นนะนะครับ ตอนที่ลุ้นขึ้นมาเหนือ
เจ็ดนี่ก็ลุ้นนานเหมือนกันนะ พันแปดนี้เอาอาการอีกแล้วนะครับ ครับ เออ ออกอาการเริ่มแกว่งๆเริ่มมีแรงขายมาแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้มาดูปริมาณการซื้อขายเนี่ยจะเห็นว่ายังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าล้าน ต่อ เนื่องมาหลายวันละอืมใช่ นะครับ แต่ระหว่างวันนี้ขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด จุดนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายตลาดของเมื่อวานนี้อืม
ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับกลับมาปิดลบนิดหน่อยนะครับ
ปิดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะครับ แต่ร่วมเทรดโดยรวมนี่โอ้โหน่าสนใจ
เมื่อวานนี้ก็ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน

จริงขายต่อเนื่องมาหลายวันแล้วก็คือนักทุนต่างชาติ
เมื่อวานล่าสุดนี่ขายมา สี่พันสามร้อย กว่าล้านบาทนะฮะ
ก็ต้องติดตามนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยนักลงทุนสถาบันซื้อเยอะ
เป็นแสนล้านเลยนักลงทุนต่างชาติรู้สึกขายอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน
ปีนี้ต่างชาติยังขายอยู่ แต่ ยังขายอยู่ฮะ
ที่น่าแปลกใจก็คืออัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทกับเงินดอลลาร์เนี่ย

เงินบาทยังแข็งค่านี่ผมว่าน่าสนใจนะครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนะครับสมมุติว่าต่างชาติขายหุ้นเนี่ย

ใช่แต่ตอนนี้ขายหุ้นแต่เงินบาทก็ยังแข็งอยู่
อันนี้น่าจะพอเดาได้ว่าอย่างนี้เอาไปฝากไว้ใน
พันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นของบ้านเราหรือเปล่า
ซึ่งถ้าพูดเรื่องของธนบัตรรัฐบาลต้องบอกว่า
เมื่อคืนทางฝั่งอเมริกาเองก็ปิดปรับลดลงมานะครับ
ส่วนหนึ่งนักทุนก็กังวลว่าพันธบัตรอายุ สิบ ปีของอเมริกาเนี่ย
ผลตอบแทนเริ่มสูงขึ้นกว่าปกติ
ส่วนหนึ่งก็เพราะราคามันถูกปรับลดลงมา นักลงทุนแห่ขายอืม

ส่วนหนึ่งก็คาดหวังกังวลนะครับว่า
พอดอกเบี้ยจะขึ้นแล้วปีนี้น่าจะขึ้นแน่
ขายลดความเสี่ยงหน่อยดีกว่า นะครับ
เพราะว่าการลงทุนเนี่ยปีที่แล้วผมเชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลก

แต่ปีนี้เป็นปีที่น่าจับตาในส่วนของอัตราดอกเบี้ย
เพราะอัตราดอกเบี้ยทางฝั่งอเมริกันเนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว ครับ

เพราะฉะนั้นทั่วโลกจะเริ่มมีการปรับพอร์ตการลงทุนในรูปแบบใหม่ครับ

ไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกันไม่ว่าจะเป็นทางจีน
ตอนนี้ก็เริ่มคุยกันแล้วเรื่องเรื่องพันธบัตร
จะทำยังไงดี ชะลอชะลอหน่อยนะจะไม่ค่อยซื้อกันละ

เมื่อวานนี้ทางดัชนีดาวโจนส์เลยปิดลบไปนิดหน่อยนะครับ

ปิดไปที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับ

จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ครับ แต่ทางฝั่งยุโรปนี่ลบเยอะนะฮะ

ที่ปิดลบไป หนึ่งร้อยสี่ จุดนะครับ
ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ถ้าอังกฤษยังดีอยู่นะยังบวกอยู่นะครับ

วันนี้ต้องน่าสนใจนะครับว่าตลาดหุ้นไทยจะปรับตัวยังไง
ผมว่าส่วนหนึ่งก็หุ้นไทยก็ขึ้นต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว
อาจจะพักเหนื่อยสักหน่อยก็ยังดีเหมือนกันนะ นะ
นะครับแต่ทางนิเกอิเช้านี้เปิดมารู้สึกว่าพักไปแล้วน้อง

ลบไป แปดสิบเก้า จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็หลักๆเนี่ยเพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยขึ้นมาสูงมาก
ต้นปีก็ยังขึ้นอยู่ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าจุดสูงสุดครับ
โอ้โหแล้วลองไปดูหุ้นหลาย ๆ ตัวที่ขึ้นมาช่วงวันก่อน

เมื่อวานเนี่ยปิดลบลงมาลดลงมาหลายวันแล้วครับ
เมื่อวานมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า
ครับผม ทีนี้กลับมาดูบ้านเราบ้าง นะครับ
บ้านเราเนี่ยเมื่อวานนี้ได้คุยกับพี่ทศนะ
ปีนี้ค่อนข้างดูดีเขาบอกว่า จี ดี พี น่าจะอยู่ได้แถวๆ สี่เปอร์เซ็นต์

จริงหลายฝ่ายนะทั้งสภาพัฒน์ทั้งกระทรวงการคลัง
หลายที่เริ่มออกมาคาดการณ์แล้วว่าปีนี้น่าจะได้เห็นแตะสี่แล้ว

น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจดี
สิ่งที่กลุ่มของอุตสาหกรรมที่จะตามมาคือกลุ่มแบงก์นั่นเอง นะ ครับ อืม
ตอนนี้เขาว่ากลุ่มแบงค์ก็จะปล่อยกู้ได้มากขึ้น
ธุรกิจก็จะเริ่มขยับขยายแล้วหรือเปล่าน้องมาร์ค อ่า
ทีนี้มาดูเรื่องที่เรานำมาฝากนักทุนวันนี้ครับ ครับผม
โดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนที่เป็นมือใหม่นะครับ
อันนี้เราเตรียมสรุปความผิดพลาดที่เจอบ่อยสุดเลย
ตั้งแต่ลงทุนปีที่แล้วมาทุกสิ้นปีก็ต้องมานั่งเช็คลิสต์กันหน่อย

อันนี้เป็นความผิดพลาดของมือใหม่ที่เจอบ่อยมากครับ

มือใหม่เนี่ยเวลาเข้ามาในตลาดหุ้นปุ๊บชอบลงทุนในสิ่งลี้ลับ

ชอบลงทุนในสิ่งลี้ลับนะ
สิ่งลี้ลับนี่ไม่ได้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเลยท่านผู้ชม

อาจจะไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรสักตัวหนึ่ง
ที่ราคาขึ้นลงโดยที่เราไม่รู้เลยว่าขึ้นลงเพราะอะไร

อย่างตอนนี้คนคุยกันเยอะในโลกออนไลน์โลกไอที

ก็จะมีการถกเถียงกันไม่ไม่แคบเฉพาะประเทศไทย
ผมเชื่อว่าทั่วโลกก็ถกเถียงกันนะครับ

แต่จริงปัจจุบันที่ราคาขึ้นมาเนี่ย
คนใช้ที่ซื้อของจะมีน้อยมาก

ก็เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงทุนผมเชื่อว่า

คือไม่ได้ดูเลยว่าเนื้อหาข้างในพูดถึงอะไรบ้าง อ่าดู นะ

การลงทุนมีระยะสั้นกับระยะยาว
นะครับเพราะฉะนั้นในบทวิเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณอ่านนะ
คุณจะเข้าใจว่าคาดการณ์กำไรแบบนี้เนี่ย
อาจจะอีกสามปีถึงสี่ปีล่วงหน้า

เพราะฉะนั้นสั้นมันอาจจะมีการผันผวนได้

แต่ผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการก็ได้

จะได้รู้ว่าเขาแนะนำที่ให้ซื้อให้ขายเนี่ยเพราะอะไร

ถัดมาอันที่สามครับสำหรับเรื่องความผิดพลาดของมือใหม่นะครับ
อันถัดมาคือเรื่องของการไม่กระจายความเสี่ยงครับ

นะครับเขาก็บอกว่าอย่าเก็บไข่ไว้ในตะก้าหลายใบ

คือซื้อหุ้นก็อย่าไปซื้อแค่ตัวตัวเดียวนะฮะ
กระจายบ้างสองสามตัวแต่ไม่ใช่สิบยี่สิบตัวนะฮะ
อย่าเอาเหมาะก็ ประมาณ ห้าถึงสิบ ตัวนี้คุณพอดูเองได้ ให้เหมาะเออ
มีกระจายลงทุนกองทุนบ้างตราสารหนี้บ้างลงทุนกองทุนต่างประเทศบ้าง
ใช่อาจจะเป็นหุ้นบ้างทองคำบ้างตราสารหนี้บ้าง

อาธมาที่สี่ครับอย่ายึดติดกับหุ้นราคาต่ำๆครับ
นักทุนเนี่ยเจอหุ้นราคาหนึ่งบาทสองบาทเนี่ย

บางคนบอกเฮ้ยหุ้นถูกกระโดดซื้อเลย
ราคาหุ้นนะครับ ต่อหนึ่งหุ้นเนี่ยสองร้อยบาทกับหนึ่งสตางค์เนี่ย ครับอ่า
ไม่ได้บอกไปว่าตัวไหนถูกตัวไหนแพงนะ
สิ่งจริงที่จะวัดว่าถูกหรือแพงต้องวัดที่มูลค่าที่แท้จริงฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหุ้นบาทหนึ่งสองบาทกลายเป็นหุ้นหนึ่งตังสองตังก็มี ใช่
ในขณะที่หุ้น สิบ บาท ยี่สิบ บาทกลายเป็นหุ้นหลายร้อยบาทก็มี
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาศึกษาข้อมูลตรงนี้ ว่าความถูกความแพงเขาดูกันยังไง อ่า นะครับ
อันที่ห้าครับที่ผิดพลาดกันบ่อยสุดคือไม่วางแผนการลงทุนครับพี่เนธ
อันนี้เจอบ่อยอย่างเช่นมีเงินก้อนหนึ่งนะเดี๋ยวปีหน้าจะเอาไป จ่ายค่าหนี้บ้าน
ซัดเลย นะฮะหรือไปเจอหุ้นตัวหนึ่งโอ้โหปีหน้าเดี๋ยวเรื่องหนี้บ้านไว้ก่อน ขอซัดหุ้นก่อน นะฮ ขอเรื่องก่อน
อันนี้ไม่ดีท่านผู้ชมเพราะว่าเราต้องวางแผนก่อนเฮ้ยเงินก้อนนี้เงินเย็นหรือเปล่า
หรือเงินร้อนต้องเอาไปใช้เร็วนี้หรือเปล่า
ถ้าเกิดต้องใช้ด่วนเนี่ยไม่ควรมาทิ้งไว้ในหุ้นแล้ว นะครับ
เพราะฉะนั้นจริงอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเริ่มสนใจการลงทุนแล้ว
ยิ่งติดตามรายการเรานะ แต่ปีแล้วอุ๊ยอาจจะยังไม่ได้มีการวางแผน
ปีนี้เนี่ยพร้อมแล้วก็ต้องเริ่มวางแผนแล้ว

ปีที่แล้วไม่วางแผนให้ซื้อแพงเลย ใช่
ปีนี้ต้องลองลองคิดดูนะครับว่าเราจะซื้อตอนไหนลงทุนยังไงก็น่าจะช่วยจัดสรรได้นะครับ

ช่วงนี้กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับกับเรื่องของการลงทุนครับ